ตลอดตลาด

วันนี้วันศุกร์แล้วไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงไปดูค่ะ
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงนะคะสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟอง
มากันที่ราคาของผักกันหน่อยกะหล่ำปลีเขียวนะคะ
อยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ